สาวสู้ชีวิตใช้คำนี้สาวสตรองนะคะ

ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เจอมรสุมเกี่ยวกับรักร้าวเตียงหัก
อย่างหนักหน่วงค่ะล่าสุดมาโฉมใหม่
ต้องบอกว่าสวยปังอลังเวอร์มากจริงค่ะ
นี่คือคนอายุสี่สิบเก้าจะห้าสิบนะจ๊

คืออัพลุคใหม่เปรี้ยวปรี๊ดจี๊ดจาดนะคะ

มาพร้อมกับลูกชายคนโตน้องเจ้านาย

แม่ปิ่นยังได้เจอเพื่อนเก่าพี่เต๋าสมชายค่ะ
งานนี้ก็คือชุลมุนทั้งสองบ้านค่ะ
ชวนกันแชร์ภาพคู่อย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว
ถึงหน้าตาเขาดีนะคะลูกเต้าเขานะคะ

เอาจริงตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วค่ะ

ขอก้าวไปข้างหน้ากับชีวิตใหม่

โดยตอนนี้นะคะแม่ปิ่นเองก็หันมาดูแลตัวเองค่ะ
ออกกำลังกายจนได้รูปร่างที่สวยเป๊ะปังสวยมาก

สวยจนลูกชายน้องเจ้านายนะคะที่หล่อมากเหมือนกันนะคะ

ไปดูความน่ารักของคู่แม่ลูกคู่นี้กันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ

คุณแม่ก็สวยขึ้นเนอะ แม่สวยขึ้น

กะลีนเธอยกนิ้วสาบานขึ้นมาตอนนี้
แม่เขาเธอโฟกัสที่แม่เขาอย่างเดียว
มากเป็นนุ่มหล่อแล้วหล่อมากเป็นนุ่มแบบว่าคุณแม่ก็สวย
เอแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าน่ารักทั้งคู่ค่ะ
ส่วนงานละครเรื่องใหม่ของแม่ปิ่นเนี่ยค่ะลงจอออนแอร์แล้วนะคะ
โดยถือว่าเป็นการกลับมาเล่นละครในรอบหลายปี
แม่ปิ่นฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐติดตามด้วยนะจ๊ะ
รับรองว่าบทบาทใหม่แซ่บลือ